คุณผู้ชมคะว่าด้วยเรื่องอาหารการกินเอามากินกันหน่อยดีกว่า
เช้าแบบนี้จะแปดโมงแล้ว
ให้นึกถึงเครปถ้าเกิดเป็นเครปนะ
พี่เบิร์ตเลือกมาไส้หนึ่งดอมเลือกมาไส้หนึ่ง

คือจริงผมไม่ค่อยกินขนมหวานแต่ถ้าจะต้องเลือกเครปและเลือกไส้นะครับ
หน้าตาโหดอย่างผมผิวสีนี้ผมเลือกไส้สตรอเบอรี่ครับ
เข้ามากเข้า กับหน้า มาก เฮ้ยผมชอบ

หวานหวานนะ อยากโหดกินสตรอเบอรี่ เออก็ชอบอะ เออดอมอะ ของดอม
ผมถ้าเลือกไส้ไส้อัวมีไหม?
เฮ้ย จะเอาเครปไส้อั่ว

ก็เดี๋ยวนี้มันต้องมีของขาวไส้ของขาวไง
แต่เอาจริงนะที่ดอมพูดมาอาจจะจุดประกายไอเดียก็ได้
เพราะว่าเครปที่ว่านี้ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูนี้
เครปหมูกรอบ

วิธีการทำอันนี้เขาทำจริงจริงนะไม่ได้ทำแค่คอนเทนต์เออคือเอาคณะหมูกรอบใส่ลงไปอะค่ะฉีกทุกกฎจริงจริงแล้วจุดเริ่มต้นถามพี่เขาว่าพี่พี่ไอ้ที่ทำเครพไส้ล้ำล้ำเนี้ยมันมาจากไหนบอกอ๋อมันมีอืมมาจากคอมเมนต์ชาวเน็ตนั่นแหละคือเขาบอกว่าเครพ
สี่จานแล้วก็โปะไข่ดาวอ๋อคลิปนั้นน่ะแจ้งเกิดนี่นี่นี่นี่เอาตักน้ำกระเพราแล้วก็ราดราดราดไปแบบนี้ค่ะเชื่อไหมเอาข้าวใส่ไปด้วยนี่นี่คลิปเนี้ยนะทั้งกับเอ้ยทั้งเครพแล้วมีข้าวใช่แล้วมีกระเพราเองถูกต้องสรุปของขาวหรือของหวานเนี้ยเอออันนี้เป็นของขาวนั้นแหละแล้
บางคนก็ไปบอกก็ไปแซวอันนี้เป็นข้าวเหนียวมาให้ด้วยใช่ไหม
บางคนบอกว่าเอาแป้งมันก็คือข้าวไง
คนชอบกินก็กินสิคนไม่ชอบก็ผ่านไปสิ

แต่ว่าวันนี้วันนี้ยี่สิบสองใช่ไหมแม่ค้าเขาบอกว่าขอหยุด
ขอหยุดร้านปิดวันนี้ เออพี่เขาบอกว่าจริงๆเปล่า ขอหยุดใช้ตังค์
จะหยุดไปหยุดไปทำธุระ เออหยุดไปทำธุระแต่ไม่ต้องห่วงนะ
คอนเซ็ปต์เดิมเลยเปิดสายปิดบ่อยแต่อร่อยแน่นอน
พี่เขาบอกแล้วไงพี่ไม่เคยลืมพี่โตมาเพราะว่าลูกค้า
ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาแล้วร้านปิดเนี่ยปลดรับรู้ไว้ว่าเป็นเรื่องปกติ
นะคะร้านปิดก็มาใหม่ค่ะ
ผมว่าในตู้เย็นพี่แกคงของเหลือเยอะแล้ว
นึกอะไรเจออะไรก็หยิบมาใส่เคลปหมดเลยนะ